เดี๋ยวจะพาไปนะครับไปดูกันหน่อยกับเรื่องของการทำพิธีทุบกำแพง
จะทุบกำแพงเก่าแก่ต้องทำพิธีแบบนี้ก่อนครับ
ทำอะไรคะคุณ นี่ลากลากไปอย่างเงี้ยสงสัยสิเขาทำอะไร นั่นน่ะสิ
นี่คือพิธีสวดกำแพงเก่าของวัดแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่ากำแพงวัดที่นี่มีอายุเก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบปี

ลื้อถอนเดี๋ยวจะมีการบูรณะแต่ก่อนจะทำมันต้องมีพิธีไง
ยังไงอะ จะทุบจะทุบ ไปตามหมอปลามาเลย บ้าเหรอ ไม่ได้
คนละเรื่องกันนี่เขาจะทุบกำแพงวัดโบราณนะครับ
จะลื้อถอนศาสนสถานเก่าแก่แบบนี้ต้องมีการสวดทำพิธี
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดโอ้โหมันมีอาทงอาถรรพ์ขึ้นมาจะยุ่งนะ
หลังทำพิธีเสร็จนะครับชาวบ้านเขาก็จะช่วยกัน
บูรณะขึ้นมาใหม่ครับคุณผู้ชมมันเป็นพิธีกรรมโบราณของทางภาคเหนือเลยนะเพราะว่าอะไร
ทางภาคเหนือเนี่ยเอาจริงนะเขามีศาสนสถานโบราณที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาเยอะ เออจริง
แล้วประชาชนคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจว่าในเมื่อมันเก่าแก่โบราณ
ก็อยากจะบูรณะมันขึ้นมาใหม่ บูรณะขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเหมือนกับทำแบบของเดิมที่มีโครงเดิม เพียงแต่ว่าทำขึ้นมาให้มันเห็นเด่นชัดแล้วก็ใหม่ทันสมัยขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้ทุบทำลายทิ้งแต่ประการใดนะครับ อะดูแล้วก็เห็นเป็นพิธีกรรม เนาะ เออ ค่ะ ค่ะ
ห้า ห้า ขอบคุณนะครับ
เคยเห็นเหมือนกันเนาะประเพณีแบบนี้เนาะ
ซึ่งเขาก็เหมือนเป็นเหมือนการทำพิธีใช่ไหม
พื่อที่จะทำแบบเหมือนทุบอะไรหรือขออะไรที่เป็นสถานที่ที่เก่าแก่โบราณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา

แต่บางที่เขาอาจจะตั้งวางไว้เฉยเป็นจุดตามตำแหน่งที่ต้องการ
แต่นี่คือเขาเหมือนกับว่าใส่ในรางไม้ตรงนี้แล้วก็ลากลากลากมาก็คือแตกต่างกันไปเลยจริงเนาะ เออ